บอกไปค่ะช่วงนี้คนวงการบันเทิงก็ก่อนหน้านี้ โตตก่ ใจกับข่าวของพี่แก้วอภิรดีใช ค่ะ

ไม่เลิกค่ะนะคะแล้วก็พี่แก้วก็ได้โพสต์แล้วให้สัมภาษณ์สื่อด้วยนะคะว่าจริงแล้วก็
ที่โพสต์บอกว่าเหนื่อยเนี่ยนะคะเพราะเหนื่อยใจ

เหนื่อยงานไม่ได้เหนื่อยใจนะนี่ค่ะพี่แก้วก่อนนะคะเพราะว่าเป็นรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่ง

ก็ยังไม่เลิกค่ะหลังจากที่ก็มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าโอ้โหรักงอนแง่นโพสต์ดราม่าอะไรเงี้ย

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะพี่บุ๋มปนัดดา

ถูกต้องนะคะก็ได้อัพภาพเนี่ยแหละค่ะก็ไปทำบุญที่ประเทศอินเดีย

นกน้อย อ่าแล้วเขียนแคปชั่น
แบบปรงว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วค่ะคุณผู้ชม

แต่ไม่เป็นไรค่ะดิฉันก็โทรไปต่อเลยค่ะ สแมัชยิมค่ะ ใช่เพราะอยากรู้ค่ะคุณผู้ชม เพราะมี ข่าว เปล่าค่ะ เขาเมา ค่ะโทรหาใครต่อคะเอาโทรไปที่ฟิตเนสเขาเลย จะไปสมัคร หรือเปล่า อ๋อ
บอกว่ามันจะยุบทิ้งเพราะว่า
เจอผู้จัดการสาวแสน สวย สวยหรือเปล่าไม่รู้แต่เสียงสวยนะคะเออว่ายังไงคะค่ะ
เปิดปกติค่ะ

ข่าวพี่บุ๋มกับพี่เอกไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
แล้วพี่เอกก็ยังมาปกติไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ยังเข้ามาปกติค่ะ ค่ะแล้ว

พี่กิ้งเหรอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังมาอยู่เลยนะคะ

แล้วแหละแต่ก็เป็นกำลังใจให้ตอนนี้ไปแสวงบุญอนุโมทนาบุญ
สาธุเราก็ทำทำบาปหรือเปล่าไม่รู้ไม่ไม่

ใช่ก็อัปเดตไปเชื่อว่าหลายคนก็อยากรู้แหละนะ